ของยายแหววแล้วไม่ค่อยคุ้นนะคะไม่ค่อยคุ้นนะสิใช่ค่ะ
แต่พอเห็นแล้วมันน่ากินน่าทานเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ
ยายแหววเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตำนานของที่นี่ล่ำลือมานานแล้ว
เรียกได้ว่าลือกันทั้งตำบลทั้งอำเภอว่ามันอร่อยจริง
น่ากินน่าทานเป็นอย่างมากบอกเลยว่าเป็นสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใคร
เพราะมีความหอมกลุ่นมาไกลในช่วงเวลา
แต่ละอย่างเนี่ยครับเขาใช้อะไรบ้าง

มะพร้าวงาดำน้ำตาลทรายและน้ำใบเตยไอ้เขียวนะ
ก็คือมันจะหอมงาหอมใบเตยแล้วก็หอมด้วยวิธีการที่เขาเอาไปปิ้งเหรอคะ
ใช่แล้วครับยายแหววได้สูตรนี้มาจากคุณแม่อีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคิดดูแล้วกันว่าสูตรนี้เป็นสูตรโบราณขนาดไหนนะครับ
พอเอามาย่างนี่นี่นี่บนเตาถ่านให้มันกรอบๆนะครับ

มันจะไหม้นะฮะถ้ามันแรงมากแต่ต้องเป็นไฟอ่อน

พลิกไปพลิกมาเสร็จปั๊บ

บอกเลยนะครับว่าแต่ละอย่างแต่ละชุดของยายแหววเนี่ยต้องทำล่วงหน้าเอาไว้นะ
เพราะว่าขายดีจริงลูกค้าโทรมาสั่งจองเอาไว้เลยทีเดียวนะครับ
แล้วราคาขายก็ไม่แพงเท่าไหร่
ใส่เป็นแพ็คเอาไว้แบบนี้ครับ
บาทพอ สี่แผ่นสิบบาทเท่านั้น
มากชิ้นละสองบาทห้าสิบตังค์
มันมีทั้งแบบปิ้งแล้วก็แบบนึ่งสองอย่าง

ใส่น้ำลงไปก่อนแล้วค่อยนึ่งก็คือแบบนึ่งก็จะนุ่มหน่อย
แต่ถ้าใครที่ชอบความแบบว่ากรอบหอมกลิ่นควันกลิ่นเตาหน่อย

แบบนึงอะ แบบนี้ก็ดีนะ
นี่หมุนเพื่อที่จะเอามันออกมาแล้วมันจะนุ่มนิ่ม

ไทยโบราณที่จังหวัดกำแพงเพชร
คล้ายทองม้วนสดจริงด้วย
แต่ว่าชิ้นใหญ่แล้วก็งาเยอะมาก

สี่พันร้อย สี่พันร้อย ไม่มีซื้ออะไรมาสี่พัน

โอ้ จับคน นี้ก่อนเลยค่ะคนแรก รุ่นยุค ไหนคะ
ตำรวจค่ะ สี่แผ่นสิบบาทสำหรับข้าวเกรียบของยายแหววนะคะ สี่แผ่นสิบบาท

แต่ว่าถ้ามีโอกาสไปที่กำแพงเพชรก็ลองไปทานกันดูขนมโบราณ
อาจจะไม่รู้จักด้วยสี่แผ่นร้อยสี่แผ่นร้อย